เราก็เลยอยากจะนำเสนอหนังผีที่มันอยู่ในใจของคุณผู้ชม

มีเรื่องไหนบ้างวันนี้ไปดูกันนิดนึงกันละกัน

ตำนานสะดุ้งกันทั้งโรงภาพยนตร์ยกให้กับ

อันนี้เป็นเวอร์ชั่นสองห้าสี่สอง

คุณผู้ชมค่ะสมัยนั้นเรายังเด็กน้อยอยู่นะ
แต่ความน่ากลัวยังจำได้ทุกวันนี้

ขึ้นชื่อว่าโอ๊ยทำให้ภาพยนตร์เรื่องนี้

แล้วก็ขึ้นแท่นหนังไทยทำเงินตลอดการอีกหนึ่งเรื่องนะคะ
แต่ละฉากในเรื่องนี้ขนลุกทั้งนั้นเลยคุณผู้ชม
ตำนานมือยาวเนี่ยหยิบ

อันนี้น่ากลัวมาก จริงยืดออกไปแล้วโป๊ะแตก

พระสงฆ์แบบนี้กำลังสวดกันอยู่แต่ทำอะไรนางนาคไม่ได้เลย เป็นยังไงอะ ไม่ได้สุดท้ายวงแตกพระสงฆ์หนีกระเจิง เดี๋ยวฉันจะขึ้นไปก่อนแล้วนะ ไปเกาะบ้าง
จังหวะนี้สะดุ้งจริงคุณผู้ชมค่ะเชื่อว่าหลายคนเนี่ยยังจำกันได้แล้วก็ประทับใจในฉากนี้แหละ
ใช่ทุกวันนี้เวลาเข้าไปที่โบสถวัดเมื่อไหร่นะต้องแงนมองดูเพดานตลอดเลย
นาทีนี้ไม่มีใครไม่เคยดูชัตเตอร์กดติดวิญญาณตำนานจริงคุณผู้ชมค่ะ
ดังมากเลยนะเรื่องนี้รายได้เป็นร้อยล้านเลยนะคะ
คุณผู้ชมขึ้นธรรมเนียบหนังทำเงินด้วยเหมือนกัน
และฉากที่ติดตายังไงก็ต้องเป็นฉากนี้
ฉากที่ผีนักศึกษาขี่คอพระเอกของเรื่องอย่างอนันดาคุณผู้ชม

ใช่จำได้ไหมว่าในเรื่องเนี่ยพระเอกเขาจะชอบปวดต้นคอแบบไม่ทราบสาเหตุ
แต่จริงแล้วก็คือผีนักศึกษานี่แหละที่เคยมีภูมิหลังด้วยกัน
มาเกาะเอาไว้คือติดตัวไปตลอดเป็นเจ้ากรรมนายเวร
ฉากนี้จำได้เลยนะว่าตอนที่เฉลยเนี่ย
ใช่คือผีอยู่กับเราตลอดขี่คออยู่ตลอดโอ้โห

แล้วซีนนี้นะมันก็กลายเป็นมุกแซวกันในชีวิตด้วย
แบบเวลาเพื่อนเราที่ทำงานใครบ่นปวดคอปวดหลังก็จะแบบอุ๊ยผีขี่คอหรือเปล่า
ที่กำลังเล่นงานคุณอยู่นะคะว่างก็ออกกำลังกายบ้าง
โอ้โห ใช่คุณผู้ชมเรื่องนี้นะคะกวาดรางวัลเพียบเลยค่ะ แล้วต้องบอกว่าหนังเนี่ยค่อยๆ ปูความหลอนเรื่อย
จากแบบผีเข้าสิงพัฒนาไปจนแบบโอ้โหสุดท้ายฉันไม่ดูว่าปิดตาเลยทนดูไม่ไหวจริงนะคะ
โดยเฉพาะช่วงที่อีมิ้งนางเอกของเรื่องออกมาหาสัตว์กินน้องหมาน้องแมวตอนท้าย
มันสยองมากแล้วมีภาพกล้องวงจรปิดอีกตอนนี้กรี๊ดเลยอะพอมันนางกระโดดขึ้นมาแล้วแห่ใส่เราอะ คุณผู้ชม แล้วต้องบอกว่าหนังเรื่องนี้แจ้งเกิดเลยนะคะน้องเบนซ์เนี่ยเขาไม่ได้ชื่ออีมิงนะเขาชื่อเบนซ์ แจ้งเกิดเล่น เออเออฉากนี้น่ากลัว อ่
ดีแล้วตอนนี้โอ้โหเป็นนางเอกที่งานเยอะมากจริง ๆนะคะ นี่แหละค่ะคือภาพยนตร์สุดหลอนในตำนานและอยู่ในความทรงจำที่ช่วงเทศกาลแบบนี้ เราก็เอามาเล่า อืม
สู่กันฟัง อันเนี้ยผีเสียงหลอน เสียงหลอกเสียงหลอนตลอดเวลา เออ เสียงเพี้ยนด้วยไม่ใช่อะไร เอาเลขมา เอาเลขมา เออเอาเลขมามีแน่นอนวันนี้เรามีตัวเลขมาฝากคุณ